เรื่องของพิธีกรรมโบราณ
ที่เขาว่ากันว่าต้องตัดตัดให้ขาดเลยชับ
ตัดอะไรเขาบอกว่าตัดเส้นผมด้วยครับ

โอ้ ดูจะเป็นพิธีกรรมที่น่าตกใจอยู่นะมีการตัดผม อุ้ย
ตัดผมแต่ดูรวมดูไปดูมามันก็ดูสนุกดีนะ
ไปเที่ยวร่องแพร่องแก่งกันอะไรอย่างนั้น
งั้นเล่าให้ฟังคุณผู้ชมครับประเพณีนี้เขาเรียกว่า

ประเพณีลอยแพร่สะดอกเคราะห์

สะดอกเคราะห์หรือส่งเผา
หรือว่าส่งแพร่ เป็นพิธีกรรมความเชื่อ ค่ะ
ตามท้องถิ่นของทางภาคใต้เขา
เขาจัดขึ้นกันที่หมู่บ้านอ่าวครามอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
คือตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วชาวบ้านเขาเชื่อกัน
แล้วเขาจะจัดขึ้นในช่วงปีใหม่ของทุกปี
โดยมีความเชื่อว่าพระแม่คงคาจะช่วยให้พ้นทุกข์จากโรคภัย
และความภัยพิบัติต่างที่มันอาจจะมาส่งผลร้ายต่อคนในหมู่บ้าน
แล้วเขาเชื่อว่าพิธีกรรมแบบนี้มีการตัดพงตัดผมแล้วก็วางไปด้วยเนี่ย
มันจะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยที่ไม่สามารถรักษาได้ทางการแพทย์ปัจจุบัน
ขั้นตอนในการทำพิธีชาวบ้านก็จะนำเครื่องสักการะบูชาข้าวปลาอาหารเล็บรวมไปถึงผม
ใส่ถุงหรือกระทงแล้วไปวางบนแพร่แบบนี้
แล้วต้องทำหุ่นคล้ายคนด้วยนะ
หุ่นคล้ายคนเนี่ยถือว่าสำคัญ
เขาเชื่อว่ามันคือตัวแทนของเจ้ากรรมนายเวร
ทุกคนก็เลยตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ให้สิ่งไม่ดีมันลอยไปปล่อยให้ไหลไป
ไปกับแพร่แล้วไปยังอ่าวไทย
ลงไปมหาสมุทรแปซิฟิก
คุณผู้ชมครับเขาเชื่อว่าเป็นประเพณีที่ทำแล้วเนี่ยจะดี
และในพิธีแบบนี้ชาวบ้านเขาก็มากันแบบร่วมแรงร่วมใจ
สังเกตได้ในภาพเขาจะมีความสนุกสนานกันด้วย
ใช่ค่ะเหมือนเป็นประเพณีเป็นงานชุมชนเหมือนกันนะ
ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการทำให้ชาวบ้านเขาได้รู้จักกันมากขึ้น
และจะมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นการสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้าน
ครับ อืม เป็นการสร้างกำลังใจด้วยบางทีมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นพอรวมพลังกันทำแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปเนาะ